ของอดีตหวานใจคุณเกรทวรินทรค่ะ

เงินมาหนูก็ไปงานไม่เกี่ยวกับแฟนเก่าแฟนใหม่เลยค่ะ

ต้องเคลียร์กันก็คือเมื่อวานก่อนค่ะแจ๊กกี้ชากะลีนค่ะ

ลงรูปผิดค่ะเพลงน่ะเป็นเพลงของแจ๊กกี้ค่ะ
แต่ดันเอารูปเก่าของพี่แจ๊กรีนเสื้อทอง
สวยนะ เออมาใส่ มันยังไงกันเนี่ย
คือมันหน้าเก่าฉันนะเธอ
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

แล้วที่โกรธมากกว่านั้นคือเป็นรูปหน้าเก่า

หน้าเก่า แต่ว่าจริงๆก็ลูกพี่ไม่ได้

พระเอกแบบว่ารางวัลที่หนึ่งวิกหมอชิดค่ะ
มางานนี้นะคะเผยความรู้สึกหลังจากที่ได้มาเล่นละครสัจจะในชุมชนแทนคุณอ๋อมอรรคพันธ์ไง

คุณผู้ชมแล้วในเรื่องเนี่ยเขาเล่นเป็นโจรสามคาแรคเตอร์
คือก็คือมาถ่ายตอนหลังงงเหมือนกันแล้วก็กดดันนะคะแต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
โดยตอนนี้เหลือประมาณสิบคิวค่ะแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่อ๋อมแล้ว
โทรคุยกันเลยบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วนะ

กดดันมาก เพราะว่าผมก็ไม่เคย ไม่เคยเล่นละครลักษณะอย่างเงี้ย
แต่ว่านี้เรามาเล่นแทนตัวพระเอกเขาก็คือซึ่งก็คือพี่อ๋อมอัครพันธ์นะครับ
ก็เต็มที่ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆจะประทับใจแน่นอน
ได้คุยกับพี่อ๋อมบ้างไหมว่าพี่อ๋อมตอนนี้โอเคขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ที่คุยไปล่าสุดนะครับแกก็บอกว่าก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เรียว ค่ะนะคะ แล้วก็พี่อ๋อมก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่นละครแน่นอน ถือว่าเป็นข่าวดีนะ เพราะว่า แฟนๆรอฟังข่าวนี้อยู่ ใช่